ความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลชายกันบ้างนะครับ

ล่าสุดครับก็จะเล่นในรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบหกครับ
เดี๋ยวจะแข่งขันในช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนี่แหละครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานครับเอกอัครราชทูตนะครับ
วอเล็กบอลที่เดินทางไปแข่งขันนี่แหละครับ
จากการรับประทานอาหารก็ยังพา นักตบลูกยางหนุ่มทุกคน
ขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อชมวิวรอบเมืองแล้วก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ
ซึ่งทีมงานทุกคนรวมถึงนักกีฬาก็มอบเสื้อนะครับ
มอบลูกวอเล็กบอลแล้วก็มีเสื้อด้วยนะครับพร้อมกับลายเซ็น
ให้เป็นของที่ระลึกก่อนที่จะเดินทางกลับโรงแรมที่พักครับ
ผมต้องสู้กันต่อนะครับทีมวอเล็กบอลชายไทยนะครับ
จบรอบแรกด้วยการเป็นที่สามของกลุ่มบีผลงานชนะหนึ่งแพ้สอง
มีสามแต้มก็หล่นมาเล่นในรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบหก
โดยการซ้อมเมื่อวานนี้ทางโค้ชยุ่นครับนาวากาโทมนชัยสุวจิรกุล
หัวหน้าผู้สอนก็ติวเข้มเรื่องของจังหวะบอลรุกแล้วก็การเอ่อ
รับลูกตบแล้วก็มีจังหวะบอลเสิร์ฟรับเสิร์ฟด้วย
ซึ่งเป็นปัญหาหลักของทีมที่เกิดขึ้นในรอบแรกที่ผ่านมา
ก็จะเตรียมไว้รับมือคู่แข่งในรอบสองซึ่งเกมวันนี้โค้ชยุ่นนะครับ
ก็ยังมองว่าทีมไทยเหนือกว่าคูเวทและจะพยายามเอาชนะให้ได้
เพื่อทำอันดับให้ดีที่สุดครับรอบจากอันดับเก้าถึงสิบหกนะครับ
ติดตามกันได้แล้วก็มีบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ